คอการเมืองค่ะมาดูความเคลื่อนไหวทางการเมืองกันบ้างนะคะ
เมื่อวานนี้นำเสนอไปว่าพรรคพลังประชารัฐได้มีการเปิดตัวคณะกรรมการบริหารพรรค
แล้วก็มีสี่รัฐมนตรีในรัฐบาลปัจจุบันก็เปิดตัวเป็นหัวหน้าพักรองหัวหน้าพักเป็นโคศก
แล้วก็ในห่วงสัปดาห์ที่ผ่านมามีความเคลื่อนไหวทางการเมืองที่น่าสนใจหลายเรื่องนะคะ

มาแรงแซงทุกกระแสหลังจากนายกรัฐมนตรีออกตัวสนใจงานการเมือง
แม้ยังสงวนท่าทีในการเข้าร่วมกับพักการเมืองใดพักการเมืองหนึ่ง
แต่ก็เพียงพอที่จะสร้างแรงกระเพื่อมถึงเหล่ากองเชียร์ที่ทยอยเปิดหน้ากันอย่างเต็มที่
โดยเฉพาะสี่รัฐมนตรีของรัฐบาลที่ปรากฏตัวบนเวทีในฐานะผู้นำพรรคพลังประชารัฐ
ซึ่งรวมถึงกลุ่มสามมิตรที่ส่งนายอนุชานาคาสัยและนายพงกวินจึงรุ่งเรืองกิจ
มานั่งเป็นกรรมการบริหารพักด้วย
จริงๆนะครับมากันทั่ววันนี้ตั้งใจก็ให้เห็นว่ามีตัวจริงนะ นะครับไม่ได้เกิดจากการที่มีบุคคลใดบุคคลหนึ่งชี้ ว่าให้ตั้ง นะครับแล้วสอง ประเดี๋ยวจะเห็นนะครับเวลาพรรคนี้เริ่มทำงานอย่างเต็มตัวเมื่อได้รับการรับรองจากกกต.ว่าก็จะเป็นเช่นนั้นคือจะไม่มีใบสั่งมีคำชี้นู่นนี่นั่น นะครับพูดง่ายๆพรรคไม่มีเจ้าของ

เพราะฉะนั้นก็ไม่สืบต่อไม่เตรียมทางไว้ให้ใครทั้งนั้น
ส่วนคู่แข่งทางการเมืองอย่างพักเพื่อไทย

เป็นการอุ่นเครื่องก่อนที่จะมีการเปิดตัว

พรรคเพื่อไทยยังได้รับความนิยมสูงสุด

จะได้สอสอไม่ต่ำกว่า สองร้อย ที่นั่ง
ว่าพรรคเพื่อไทย ยัง
ยังไงก็เป็นที่หนึ่งครับ
รับรองได้ว่าเป็นที่หนึ่งแน่นอน
แล้วก็เป็นที่หนึ่งห่างด้วย
นะครับห่างกันด้วย
เพราะฉะนั้นพวกเราสบายใจได้

หลังจากนายแพทย์วรงเดชกิจวิกรม

หัวหน้าพักกับนายอภิษฎเวชชาชีวะ
ทำให้ตลอดทั้งเดือนตุลาคมนี้
ว่าที่หัวหน้าพักจะต้องเดินสายแนะนำตัวเองกับสมาชิก
ก่อนที่จะมีการหยั่งเสียงโหวต
และเปิดตัวผู้นำพรรคคนใหม่ในเดือนพฤศจิกายน

เชิญตัวแทนพักการเมืองและกลุ่มการเมือง
ชี้แจงกฎกติกาในการเตรียมความพร้อมเข้าสู่การเลือกตั้ง
ท่ามกลางคำถามที่ยังไร้คำตอบในหลายประเด็น
ที่ยังไม่เอื้ออำนวยให้เกิดบรรยากาศของการเลือกตั้งอย่างเสรี
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
ความเคลื่อนไหวของภาคการเมืองตอนนี้มีมากขึ้นนะฮะ
ก็เตรียมเนื้อเตรียมตัวในการลงสมัครรับเลือกตั้งสอสอ
แต่การเลือกตั้งครั้งหน้าการจัดตั้งรัฐบาลครั้งหน้า

พักการเมืองมีเยอะหลายพักแน่
ไม่ใช่มีแค่พักขาประจำเดิมที่เรารู้จัก

ถูกต้องเพราะด้วยระบบเลือกตั้งด้วยระบบจัดสรรปันส่วนผสม

คะแนนของสอสอเขตที่ได้แล้วเนี่ย
เขาจะไปหักลบกับปาร์ตี้ลิสต์
ปาร์ตี้ลิสต์จะไปที่พักอื่น
ทำให้ต้องมีพักเยอะเยอะเพื่อที่จะลงสมัครรับเลือกตั้งให้เยอะ อ่า ค่ะ

พักเล็กเล็กคุณได้ปาร์ตี้ลิสต์
แล้วมารวมกันแล้วไปจัดตั้งรัฐบาลแบบนี้
ซึ่งท่านก็ต้องดูว่าพักไหนเขาเป็นพันธมิตรกับพักไหนอะไรยังไง